คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปดูคลิปในโลกโซเชียลมีเดียหน่อยค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นระหว่างตำรวจกับประชาชน
ประชาชนเป็นคุณครูผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
เธอบอกว่าเธอโดนตำรวจบีบคอพยายามจะตบ
แล้วก็ขี่รถบิ๊กไบท์มาจะชนเธอ
เรื่องราวนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือริมถนนสะพานเดชาติวงศ์ที่นครสวรรค์นะคะ

มุมฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็คือคุณครูเป็นคุณครูเอกชนค่ะ
เธอกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนต่อปโท

ทีนี้ตอนรถติดไฟแดงเธอไม่มีหมวกกันน็อก
แล้วพอตำรวจเห็นตำรวจก็มาขอใบขับขี่
เธอไม่มีใบขับขี่เธอก็เลยเอาบัตรประชาชนให้ตำรวจก่อน
แต่ทีนี้เธอบอกว่าตำรวจไม่ยอมคือเรียกค่าปรับสี่ร้อย
แล้วเธอเห็นว่าในเมื่อเธอเอาบัตรประชาชนให้กับตำรวจแล้ว
เธอก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ทีนี้จังหวะนั้นตำรวจพยายามกระชาก
แล้วรถก็เลยไปเกี่ยวตัวตำรวจล้ม
หลังจากนั้นตำรวจค่ะเอารถบิ๊กไบท์ขี่ตามเธอมา
พุ่งชนรถเธอจนทำให้รถมันล้มทับตัวเธอ
ทีนี้ตำรวจก็ทั้งบีบคอทั้งจะตบเธอ
ชาวบ้านเห็นก็ช่วยถ่ายคลิปอันนี้ในมุมของเธอนะ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ต้องโดนขนาดนี้เลยหรือแต่ฝากฝั่งตำรวจค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไงร้อยตำรวจเอกชาญศึกโคสิตอนันต์
สารวัตรจราจรสพเมืองนครสวรรค์
บอกว่าฟังในมุมผมบ้างนะ
ผู้หญิงคนนี้เขามาจอดติดไฟแดงแล้วเขาไม่สวมหมวกกันน็อก
ผมก็เลยเรียกเขาแล้วผมไม่ยอมเด็ดขาด
ที่จะให้รถคันนี้กลับไปบนถนนอีก
เมื่อเขาไม่มีหมวกกันน็อกและไม่มีใบขับขี่
ผมเลยจะยึดมอเตอร์ไซค์แล้วให้เขาไปเอาใบขับขี่มา
ตอนนั้นผมกำลังเขียนใบสั่งอยู่แต่ผู้หญิงคนนี้
รีบขี่รถออกไปอย่างรวดเร็วจนชนผมล้ม
กางเกงผมขาดขาผมถลอก
แล้วก็ลากรถผมไปกับถนนอีก สามถึงสี่ เมตร
ทีนี้ผมว่ามันเป็นการทำร้ายเจ้าหน้าที่
ขณะปฏิบัติหน้าที่ก็เลยไปเอาบิ๊กไบท์ขี่ไล่ตาม
แล้วพอไปไล่ตามมันก็เลยแบบ
เป็นจังหวะที่แบบเกี่ยวกันชนกันนะคะ
แต่ตำรวจยืนยันนะตอนที่ชนแล้ว
ผมพยายามยกมือกันตัวผมตลอด
เพราะน้องผู้หญิงพยายามผลักผมด่าว่าผมตลอดเวลา
ผมยกมือป้องกันตัวเองไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายผู้หญิง

สองข้างเนอะอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะครับ